คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีค่ะมาแล้วเสียงคุ้นๆค่ะแน่นอนเจอกันใน
จัดอันดับห้าอันดับปัญหาความรักสูงสุดตั้งแต่เคยมี
จะบอกว่าหนูเป็นหนึ่งในห้าค่ะพี่คะหนูเนี่ยอันดับ
หนึ่งเลยนะคะคือถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากมีปัญหาความรัก
แต่ในที่สุดเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรับมืออย่างมี
สตินะคะวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีคำถามที่
ส่งเข้ามาและน่าจะเป็นหนึ่งในห้าที่มีการจัดอันดับ
ไปเรียบร้อยแล้วว่านี่คือปัญหาความรักที่มีมากที่สุดใน
โลกค่ะบางทีก็ซ้ำกับตัวเองบางทีก็ซ้ำกับคนอื่นบ้าง
นะคะบางทีฟังเรื่องความรักของคนอื่นแล้วก็บอกว่าอุ๊ย
น้ำเน่าจังเลยเวลาที่เกิดกับเราจะรู้ว่าอาการจม
น้ำเน่าเป็นยังไงนะคะถึงได้ย้ำเสมอไงคะปัญหาคนอื่น
เราใช้หัวปัญหาตัวเราใช้ใจเมื่อเกิดปัญหาความรัก
อย่าว่าใครว่าโง่เพราะว่าไม่มีใครโง่อะค่ะมันมีแค่
ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นเองลองมาดูคำถามความรักของ
เคยมีแฟนที่คบกันมาสามปีตอนนั้นเนี่ยเธอเรียน
มหาวิทยาลัยใกล้จบแล้วผมก็เป็นนักเรียนในเรือต้องอยู่
โรงเรียนประจำวันไหนว่างก็จะขับรถมาหาผมเสมอจน
เพื่อนๆแซวว่าอืมคู่ผมนี่คลั่งรักจังเลยแต่มาวัน
หนึ่งผมเจอปัญหาด้วยความที่ผมเป็นนักเรียนในเรือก็
เลยต้องมีการไปประจำการบนเรือเป็นเวลาหนึ่งปีพอแฟน
รู้เธอร้องไห้หนักมากผมเองก็รู้สึกแย่เพราะเราไม่
เคยห่างกันนานขนาดนี้แฟนผมต้องเหงาแน่ๆเลยก็เลย
คิดขึ้นมาว่าทำยังไงดีนะไม่ให้เขาเหงา ซึ่งตอนนั้น
เนี่ยมันก็มีเกมออนไลน์ค่ะมีเกมหนึ่งที่ฮิตมากเป็น
เกมที่ต้องสวมบทบาทลงไปเล่นด้วยแล้วก็พูดคุยกับ
คนจริงๆก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นหนทางที่ทำให้แฟน
เราแก้เหงาอย่างน้อยก็ช่วงเวลาที่เราลงไปที่เรือ
หลังจากนั้นผมก็ซื้อคอมซื้อเกมแล้วก็สัญญาว่าระหว่าง
นี้จะโอนเงินไปให้ใช้เดือนละ ห้าพัน บาท ว้าวน้องเป็น
แฟนที่น่ารักจังเลยอะเพื่อให้เธอไว้ใช้หรือว่าหาของ
อร่อยกินระหว่างที่ผมไม่อยู่และแน่นอนรวมไปถึงเรื่อง
การเล่นเกมของเธอด้วยซึ่งเธอก็บอกว่าเธอจะเก็บเงิน
นี้เอาไว้เพื่อรอวันที่ผมกลับมาแล้วก็จะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปเที่ยวด้วยกัน
พอถึงวันที่ผมต้องออกเรือแฟนและครอบครัวผมมาส่งที่เรือ
ผมจำภาพนั้นได้แม่นเลยครับวินาทีที่ผมก้าวลงเรือ
เธอร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังผมเนี่ยน้ำตาซึมเลยครับพี่
ผมสัญญากับตัวเองเลยว่าถ้าผมกลับมาผมจะขอเธอแต่งงาน
ช่วงแรกที่ผมอยู่บนเรือเราก็ยังแชทคุยกันทุกวันเหมือนปกติ
ผ่านไปได้สามอาทิตย์ ใจหายวูบเลยอะ
พอบอกว่าผ่านไปสามอาทิตย์เนี่ยพี่แอบเดาเลยนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แฟนเริ่มตอบผมช้าลงผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร
เพราะมันแปลว่าเธอเริ่มปรับตัวได้จนเข้าเดือนที่สาม
เราพูดคุยกันน้อยลงมากจนเธอเริ่มหายไป
ของเพื่อนแฟนในสตอรี่เป็นคลิปแฟนผม
กำลังยิ้มร่าอยู่หน้าคอมซึ่งผมก็พยายามฟังเสียง
แล้วก็ฟังอย่างชัดเจนมากว่าเธอกำลังคุยอยู่กับคนคนหนึ่งในเกม
ด้วยเสียงงุ้งงิ้งผมเลยแคปสตอรี่
แล้วก็เลยทักไปถามเธอ เธอก็บอกว่าไม่มีอะไร
คุยเล่นกันเฉยแต่หลังจากนั้นไม่นาน
ความผิดปกติมันก็มีมากขึ้นเพราะผม
ทั้งๆที่ปกติเธอจะอัพกันเป็นรายวัน ด้วยความเอะใจก็เลยลองเอา
ไอจีเพื่อนของผมซึ่งแฟนผมก็รู้จักนะครับลองไปส่องก็ยัง
ไม่เห็นอะไรและด้วยความที่ไอจีของเธอเปิดสาธารณะผมก็เลย
สมัคร ไอ จี หลุมเพื่อเข้าไปส่องโดยเฉพาะ และก็เป็นอย่างที่
ผมคิด ฟ้าและเพื่อนฟ้ากำลังปิดกั้นการมองเห็นของผม และคน
รอบๆตัวซึ่งจริงๆแล้วใน ไอ จี นั้นเนี่ยผมเห็นภาพเธอกำลัง
จับมือกับผู้ชายคนอื่นอยู่ โห เนอะนึกถึงภาพร้องไห้จะเป็นจะ
ตายตอนเราลงเรือเนาะ แล้วมาเห็นภาพที่เธอกำลังมีความ
สุขกับคอมพิวเตอร์ที่เราซื้อและล่าสุดจับมือกับผู้ชายคน
หนึ่งตอนนั้นผมชาไปทั้งตัวผมกลัวความจริงที่จะรับรู้ กลัว
เหลือเกินว่าเราต้องเลิกกันผมก็เลยเงียบเอาไว้ผ่านไปไม่
กี่วันเธอโทรมาหาผมเพื่อตั้งใจบอกกับผมว่าเธอหมดรักผม
แล้วครับผมเหมือนโดนหมัดฮุกครับพี่ผมถามเธอว่าเพราะผู้
ชายในเกมใช่ไหมเธอก็ตอบชัดเจนเลยว่าใช่ พี่อ้อยครับมัน
เจ็บมากนะครับเหมือนผมเป็นคนเปิดทางให้เขาทั้งสองได้เจอ
กันด้วยตัวของผมเองผมก็เลยถามถึงเงินที่ผมโอนให้เธอ
ทุกเดือนเดือนละห้าพันเธอบอกว่าเธอเอาไปใช้เติมเกมหมด
แล้วยิ่งทำให้ผมเสียใจจนทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายเธอก็
ทิ้งผมไป หลังจากเลิกกันผมพยายามทำใจว่าต้องอยู่ให้
ได้ และจนถึงวันที่ผมขึ้นจากเรือมันยิ่งกระตุ้นและ
ตอกย้ำผมว่าผมไม่เคยคิดถึงเธอน้อยลงเลยและยิ่งตอน
นี้ รู้ว่าเธอเพิ่งเลิกกับคนในเกมอ๋อใจผมยิ่งอยากกลับไป
ง้อไปคืนดีกับเธอแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าเธอจะทำร้าย
ใจผมอีกหรือเปล่าพี่อ้อยว่าผมควรทำยังไงดีครับพี่
ผมควรจะกลับไปไหมเพราะว่าผ่านมาเกือบสองปีแล้วผมยัง
หยุดรักเธอไม่ได้จริงๆอืมเข้าใจความเจ็บปวดของน้องหนึ่ง
นะคะแต่น้องเห็นหรือเปล่าล่ะความทุรนทุรายเกิดขึ้นกับ
เราฝ่ายเดียวนะ เขาร้องไห้จะเป็นจะตายผ่านไปไม่กี่
เดือนน้องบอกว่าสามเดือนสมัยก่อนมันจะมีประโยคที่เขาบอก
สามวันจากนารีเป็นอื่นอันเนี้ยสามอาทิตย์ก็เริ่มตอบแชท
น้อยลงละสามเดือนยิ่งห่างหายการติดต่อซึ่ง จริงๆเธอ
เปลี่ยนเร็วมากนะคะ คือไม่รู้สิพี่รู้สึกเจ็บปวดไปด้วย
เลยอะพี่เข้าใจเลยอะค่ะการที่เราพรากจากคนที่เรารัก
แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นแต่เห็นภาพเธอทุรนทุรายแทบตาย
ใจของคนที่เดินไปเดินไปขึ้นเรือเดินไปเพื่อจะทำ
ให้รู้ว่าตอนนี้ต้องจากกันพักหนึ่งก่อนนะเราก้าวขาไม่ออก
จริงๆอะแล้วนี่คือสิ่งที่เธอทำอะแป๊บเดียวไปจับมือ
คนใหม่ซะละเอาเงินของเราไปเติมเกมเพื่อจะมีความสุข
กับคนใหม่ เขาใจร้ายต่อหัวใจน้องมากไปหน่อยค่ะพี่ว่า
นะเข้าใจแหละว่าน้องรักเขาแต่อย่าลืมรักตัวเองด้วยความ
ไกลไม่ได้ทำให้ใจห่างค่ะแต่ทำให้คนที่ไม่ค่อยรักกัน
เท่าไหร่แสดงออกง่ายขึ้น น้องหนึ่งต้องเลิกโทษตัวเองว่า
เราคือคนที่ทำให้เขามีช่องทางในการนอกใจเรา คนเรา
รักกันอยู่ที่ไหนยังไงก็รักค่ะต่อให้น้องไม่เติมตัง
ในเกมให้ ถ้าเขาไม่รักเรามากพอนะ เดี๋ยวก็มีช่องทาง
อื่นให้เขาได้นอกใจ ถ้าเขาดูไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่
อยู่แล้วนะคะที่สำคัญอย่าโทษมือที่สาม
ถ้าสองมือเราจับกันไม่แน่นพอ และถ้าบังเอิญนะคะ
เขาเป็นคนแพ้ความห่างไกลตั้งแต่ต้นนะ คนเราค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แพ้ความไกลเดี๋ยวเจอคนใกล้กว่าเขาก็ไปอะ
และถ้ารักกันมากความซื่อสัตย์ให้กันไม่ยากเท่าไหร่หรอกค่ะน้องคะ
น้องไกลเขาเท่าที่เขาไกลน้องอะทำไมน้องไม่มีคนใหม่ล่ะ
เพราะน้องรักและก็รอเขาคนเดียวไงคะ พี่เข้าใจว่าห้ามแทบตาย
สุดท้ายตอนนี้น้องหนึ่งก็ยังคลางแคลงใจว่า พี่ครับหรือว่าเราจะกลับไปดีนะ
และอยู่ใกล้ๆเอ๊ะถ้าเกิดเราอยู่ใกล้
จะสามารถเดินหน้าต่อไปกับความรักแบบนี้ได้ไหม ลองดูก็ได้ค่ะ
กลับไปใช้โอกาส กลับไปให้โอกาสเขา ให้โอกาสตัวเรา
แต่ก่อนน้องจะกลับไปน้องต้องจำสีหน้าแววตาของเขาเอาไว้นะคะ
ในวันที่เขาบอกเลิกเราเพื่อไปกับผู้ชายอีกคน
ถ้าน้องยังทนที่จะรับสภาพนั้นได้อีกครั้งอะลองเลย
ถ้าใจพังอีกทีก็แค่ลุกให้ได้อย่างที่เคยลุกขึ้นมาเท่านั้นเอง
อีกหน่อยเจอคนใกล้กว่าเขาก็ไป บางทีนะคะ
ความไกลก็เป็นโจทย์วัดใจที่ดีค่ะ เรามีความรักให้กันมากมายแค่ไหน
มีน้องคนหนึ่งเขาคบกับแฟนที่เจอกันในแอปหาคู่
ผู้หญิงคนนึงค่ะยื่นข้อเสนอเลยว่าเฮ้ยเรามีคนที่เรากำลังจะแต่งงานด้วยนะ
แต่ไม่ได้รักกันนะพ่อแม่มั่นหมายไว้แล้วตอนนี้อยู่คนละจังหวัด
และเราก็ยังไม่พร้อมจะไปอยู่ที่นู่น ระหว่างนี้เนี่ยเราอยากมีแฟนในกรุงเทพ
เมื่อเธอกล้าขอแต่ผู้ชายกล้าให้อันนี้พี่งงมาก
เงื่อนไขที่ว่านี้เนี่ยเขาบอกว่าเคยทำให้ผู้ชายสองคนในกรุงเทพ
ต้องเลิกลากันไปแล้วแสดงว่าน้องผู้ชายคนนี้เนี่ย
ไม่ได้เป็นคนแรกที่ผู้หญิงมาขอคบนะคะอยากมีแฟนกรุงเทพคนหนึ่ง
มีแฟนต่างจังหวัดคนหนึ่งและผู้ชายสองคนก่อนหน้านี้ที่เลิกกันไป
เพราะหนึ่งคนนั้นพยายามมีตัวตนให้คนของเขารู้
ตอนนี้ผู้หญิงแต่งงานไปแล้วค่ะ สามีอยู่จังหวัดหนึ่ง
และน้องผู้ชายคนนี้ก็เป็นแฟนอยู่ในกรุงเทพอีกคนหนึ่ง
ไม่รู้สิน้องลองถามตัวเองดูนะถ้าเรามีคนรักที่ตัวไกลเมื่อไหร่
แล้วใจไปทุกทีน้องไหวไหมล่ะที่พี่ยกตัวอย่างเรื่องนี้ให้ฟัง
เพราะแค่อยากจะเล่าให้ฟังว่าก็คงมีผู้หญิงแนวนี้อยู่จริงนะ
ที่แพ้ความไกลแต่ถ้าเป็นแบบนั้นน้องจะมั่นใจได้ยังไงว่า
อนาคตจะไม่มีโอกาสได้ไกลกันอีกคนเรารักกันนะคะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันตัวติดกันตลอดเวลาและพี่ยังคงยืนยันว่า
ต่อให้ตัวติดกันตลอดเวลาถ้าไม่รักกันมากพอก็เดี๋ยวมีเรื่องให้นอกใจอยู่ดี
แค่ตอนนี้โจทย์ความไกลมาวัดใจผู้หญิงของน้องว่า
เขาหนักแน่นมั่นคงกับน้องมากแค่ไหนนะคะ
อีกอย่างความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยาก
พี่พูดคำนี้บ่อยมากและมันลำบากตอนจะเรียกคืน
ถ้าเขาอยากมีเราในชีวิตเขาต้องรู้สึกผิดมากกว่านี้ค่ะ
แต่เท่าที่ดูเหมือนพี่รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกผิดเท่าไหร่เลยอะ
และไม่ได้รู้สึกถึงความทุรนทุรายที่ต้องดึงน้องหนึ่งเอาไว้
ดูเขาชิลๆอะค่ะ อันเนี้ยพี่ว่า
ในที่สุดแล้วเรากำลังรักเขามากกว่าที่เขารักเรา
แน่นอนพี่พูดได้เพราะพี่ไม่ได้รักผู้หญิงคนนั้นเท่าที่น้องรัก
แต่ถ้าน้องอยากจะลองสักตั้งก็ไม่มีอะไรจะเสียยกเว้นเสียใจค่ะ
วันเวลาที่ผ่านไปต้องทิ้งบทเรียนให้น้องนะ
พี่เป็นคนมองอยู่รอบสนามน้องคือกองหน้า
มากที่สุดพี่ก็ทำได้แค่เชียร์อืมแต่ถ้าอยากลองเสี่ยงอีกที
เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดีค่ะแย่ที่สุดก็แค่เจ็บอีกครั้ง
แต่น้องจะไม่คาใจละเพราะว่าน้องได้ทำเต็มที่ที่สุด
ในการกลับไปง้อขอคืนดีแล้ว ถ้าไหวก็ลุยค่ะ
จริงนะพี่ก็ไม่ได้อยากจะห้ามปรามถึงขนาดว่าแตะเบรกแน่น
เพราะพี่เข้าใจความรักถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องยังอยากเหยียบคันเร่ง
พี่จะแค่แตะเบรกสลับหยุดนิ่งเอาไว้เบา
เพื่อที่ไม่เบรกให้น้องหัวทิ่มคนกำลังแรงอะค่ะ
อยากจะลองอีกครั้งว่าถ้าเราอยู่ใกล้ความรักจะเดินหน้าไหม

คนเราค่ะปัญหาคนอื่นใช้หัวปัญหาตัวใช้ใจอยู่แล้วล่ะ
น้องเองยังรักก็เลยพร้อมจะให้โอกาสตัวเองพร้อมให้โอกาสเธอ
ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าสามอาทิตย์ก็เริ่มเปลี่ยนไป

วันนี้สองปีที่น้องยังรักเขา
เพียงเพราะว่าคนเราค่ะอะไรก็ตามอยู่ไกลๆยังไงก็สวย

ตอนนี้ถ้าคบหากันจริงไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะจบเหมือนเดิมหรือเปล่า
อวยพรให้น้องโชคดีค่ะพี่ไม่ตอบแล้วกันว่าควรกลับไปไหม
แค่อยากจะบอกน้องว่าถ้าอยากจะกลับไปหาคนที่เคยนอกใจเรา
เตรียมความพร้อมของหัวใจเราให้ดี
เพราะไม่แน่อ่านหนังสือเล่มเก่า
เราก็อาจจะได้บทเรียนเจ็บๆจบๆเหมือนเดิมนะคะ
มีคำถามอยากคุยกันอยากแลกเปลี่ยนกัน
หรือว่าถ้าใครฟังอยู่แล้วแบบว่าอาจจะอยากมองอีกแบบนึง